กับกาบกับกาบ ช่วงนี้เป็นช่วงของเป็ด เป็ดย่างคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูเป็ดย่างที่เขาขายมานานกว่าร้อยปี
เป็นย่านที่ขึ้นชื่อจริงๆสำหรับย่านนี้ย่านบางรัก เป็ดย่างที่ย่านบางรัก
เฮ้ยร้านนี้ชื่อร้านอะไรแล้วหน้าตาของเป็ดย่างออกมาแล้วน่ากินน่าทานขนาดไหนผมว่าไปดูภาพกันก่อนเลยครับ

รสชาติดี

โอ้ย น้องใบตอง ไปนั่งดูอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ

มานี่มานี่มาทำงานมาทำงานมาทำงานนี่นี่นี่นี่
แล้วมาไม่ได้มาตัวเดียวจัดให้มาเต็ม
เป็นตู้เลยอะยกเป็ดย่างร้านประจักษ์มาไว้ที่นี่แล้วนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่

งวนครับ คุณสงวนแต่แล้วแล้วคุณสงวน

ร้านนี้เก่าแก่มากเป็นร้อยปีเลย

อูเป็ดย่างของเราเด็ดยังไงคะคุณลุงค่ะ
ก็เป็นเป็ดที่ เรา คัดทั้งเป็ดสดนะฮะ

ต้องเป็นเป็ดที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตร อ๋อ

ครับ แล้ว ว่างั้นเถอะเอามา ย่าง

ก่อนจะย่างเราก็ต้องทำความสะอาดซะก่อน

จากนั้นเราก็ใส่เครื่องเทศเข้าไปในท้อง ค่ะ

จะเห็นว่าตอนนี้ทำความสะอาดแล้วก็ใส่เครื่องเข้าไปนะฮะ

เย็บ เย็บปิด แล้ว วิธีการย่างอะคะคุณ
เดี๋ยวเราจะก่อนจะย่างเนี่ย
เราจะต้องเป่าลมเข้าไปใน
ไม่ฮะจากเนี่ยฮะกำลังทำให้ดู
คือเป่าลมเข้าไปเพื่อแยกหนังออกจากเนื้อฮะ
ใช่พองขึ้นมา เพื่อ เวลาย่างเนี่ย หนังมันจะได้กรอบอ๋อ ทำไมฮะ
อ๋อหนังมันจะได้กรอบพออัดลมเข้าไป
นี่เป็ดนะครับไม่ใช่ยางรถยนต์
อัดลมเข้าไปเพื่อให้หนังกับเนื้อเนี่ยแยกชิ้นแยกส่วนกัน
แล้วจะหนังกรอบเวลาย่างออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ

ก่อนก่อนจะย่างนะฮะเราจะต้องไปลาดน้ำผึ้งก่อนนะฮะ อ๋อยังละ
ยังย่างไม่ได้นะคะ อัดลมแล้วย่างไม่ได้ราดน้ำผึ้งต่ออีก ยังฮะ เป็นน้ำ

เพราะว่าอะไรคะคุณลุงค่ะ
เพื่อมันจะได้ขึ้นสีฮะเวลาที่ย่างสุกนะฮะ
มันจะขึ้นสีน้ำตาลแดงสวยฮะ
แล้วได้กลิ่นหอมด้วยใช่ไหม ใช่ฮะ
เนี่ยจากราดน้ำผึ้งเสร็จเราก็ไปผึ่งให้แห้ง
ต้องไปผึ่งด้วย ผึ่งแห้ง
แล้วค่อยย่างอันนี้ย่างสุกแล้วนะฮะ ครับ
จะเห็นว่ามันขึ้นสีน้ำตาลขึ้นมา สวยเลย สีสวยมาก
ครับ ค่ะระยะเวลาในการย่างอย่างนี้ค่ะนาน
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีครับ ครับสี่สิบ นาที สี่สิบนาที
โอ้โหคงคุณภาพไว้ทุกตัวที่ได้มาตรฐานเหมือนกันหมดเลยแบบนี้
จะเห็นว่าเราไม่ได้ใส่สีนะฮะ ไม่มีการใส่สีนะคะ
น้ำผึ้งในการราดเพื่อจะให้เป็ดมีสีสันสวยงามแล้วก็ออกมา
หน้าตาของเป็ดย่างที่ย่างเสร็จแล้วก็คือแขวนอยู่บนตู้แบบนี้เลย ครับ
อันนี้คือขายเป็นตัวด้วยไหมคะ ครับขายเป็นตัวด้วยฮะตัวละห้าร้อยสามสิบเอง
ตัวละห้าร้อยสามสิบบาทแล้วก็จะสั่งเป็นแบบข้าวหน้าเป็ดเอยอะไรต่างแบบนี้ก็ได้
หรือว่าจะสั่งเป็ดกลับบ้านอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน
มีข้าวหน้าเป็ดเป็ดสับหรือว่าถ้าจะเอาแบบรวมๆผมให้ดูแบบจานรวมได้ไหม ครับจานนี้เลยครับ
นี่คือชามใหญ่ชามรวมแบบนี้คือมีเป็ดย่าง ซิกเนเจอร์ของเราต้องมีอยู่แล้ว
แล้วก็มี หมูกรอบแล้วก็หมูแดง หมูกรอบ หมูแดง หมูกรอบเป็ดย่างครบเลย
มากันสามสหาย ยังไม่จบน้องใบตองเห็นพี่เขาบอกว่าเนี่ยนะหมูแดงเนี่ยสีมันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
ทำไมถึงสีมันไม่แดงเหมือนที่อื่นเขา เพราะเราไม่ใส่สีนะฮะเราใช้พวกซีอิ๊ว
ก็คือไม่มีการใส่สีใดลงไปเลยเป็นการใส่ซีอิ๊วที่เป็นแบบสูตรปรุงรสเฉพาะของทางร้านเท่านั้น
สังเกตง่ายคุณผู้ชมหมูแดงคือชิ้นที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ปกติหมูแดงจะเป็นสีแดง มันจะสีแดงเลย
แต่เนี่ยค่ะหมูแดงเป็นสีน้ำตาล แล้วก็หอมมากคุณผู้ชมหมูที่อยู่ตรงหน้านี้หอมมาก
เป็ดก็หอมมากขออนุญาต ยายเดี๋ยวก่อนอีกอย่างหนึ่งต้องพูดถึงพูดถึงก่อนหมูกรอบด้วย
หมูกรอบค่ะ หมูกรอบของคุณสงวนนี่เขาไม่ได้ทอดนะ ยังไงบ้าง
เราไม่ได้ทอดครับเรา ใช้ย่างย่างจนกรอบนะฮะ เมื่อ สักครู่นี้ก็ ให้เห็นว่าเราใส่เข้าไปในเตาย่าง อ้าว ฮะ
ค่ะก็คือใช้หมูกรอบที่ใช้วิธีการย่างย่างไปเรื่อยจนกว่ากรอบนอกนุ่มใน ถูกต้อง
ชิมได้แล้ว ชิมได้ใช่ไหมคะขออนุญาตชิมเป็ดก่อนนะคะ อ่าเป็นเป็ดนะ ค่ะ น้ำนิดหนึ่งฮะ
น้ำ อะเดี๋ยวให้คุณสงวนพูดถึงน้ำราดของเราหน่อยน้ำน้ำราดของ เราเนี่ยไม่ธรรมดานะ นี่ ค่ะครับ น้ำ ครับ
น้ำของเราเนี่ยจะเป็น เต้าเจี้ยวเป็นหลักแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บใส่เครื่องเทศไทยเข้าไป
เดิมทีเนี่ยเป็นสูตรมาจากเมืองจีนซึ่งไม่มีเครื่องเทศไทย คุณพ่อเห็นว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นคนท้องถิ่น ค่ะ
ครับ ฮะก็เลยใส่เครื่องเทศซึ่งทำให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น อันนี้คือต้องใส่น้ำราดอันนี้
ใช่น้ำราดเนี่ยคือราดได้ทุกอย่างทั้งหมูแดงทั้งหมูกรอบน้องใบตองลองทาน
โอ้โห เป็นไงเป็นไงเต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มคำเลยทีเดียว
สุดยอดเลยนะ มันหอมเครื่องเทศ

อย่างที่เขาบอกคือน้ำราดเนี่ยมันไม่ใช่น้ำราดพะโล้ธรรมดา

เพื่อให้มันมีรสชาติที่มันเผ็ดร้อนขึ้นมา
ตัวน้ำราดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นทีเด็ดเลยอร่อยมากแล้ว
นอกเหนือจากนั้น นี่ ซีอิ๊ว ไอตัวที่เป็น ซีอิ๊วที่หั่นพริกลงไป อันนั้นคืออะไรคะ ซีอิ๊วซึ่ง
ครับ เวลาเราต้องการรสเผ็ดเราก็ใส่พริกซีอิ๊วนี่เข้าไป
เติมเข้าไปได้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกความรู้สึกรสชาติที่ชิมไปนะ
แล้วทำเองนะเป็นพริกเป็นพริกแล้วก็ซีอิ๊วที่เขาทำเองหมักเอง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ตัว ผักดอง ผักดองอะนี่ให้ดูใกล้ๆอะผักดอง ผักดอง ครับ
รสชาติ ก็เป็นขิงกระเทียมครับ นี่ คือไอ้ ขิงขิงเนี่ยขิงดองนะ เป็นเครื่องเคียง
แต่ตัวไอ้ แตงกวาเนี่ยเป็นแตงกวาสด แล้วทีเนี้ยพอมารวมกันกับไอ้ขิงดอง แตงกวา
ไม่ต้องดองเลยแตงกว่าค่ะมันจะมีรสชาติคือเป็ดย่างเนี่ยต้องทานคู่กับขิงดองกับแตงกวาแบบนี้
รสชาติของเป็ดย่างนะคุณผู้ชมเนื้อมันจะนุ่มมากนะคะแล้วหนังอย่างที่คุณลุงสงวนบอกเลยว่า
หนังกับเนื้อมันจะแยกกันแล้วหนังจะมีความกรอบนิดนึงปกติดิฉันจะไม่ค่อยชอบทานหนังใช่ไหม
แต่อันนี้หนังมันจะไม่เหนียวมันจะไม่มันมันจะมีความกรุบนิดนึง
มันอร่อยมากแล้วก็เคี้ยวเข้าไปเราจะไม่ได้กลิ่นสาบของเป็ดเลยนะมันจะมีกลิ่นของเครื่องเทศ
หอมมากแล้วก็เนื้อนุ่มมากสุดยอดจริงร้านอยู่ที่ไหนยังไงคะคุณลุงค่ะ
อยู่บางรักนะครับเยื้อง โรบินสันบางรักนะ ค่ะ

เปิดตอนไหนยังไงบ้าง แปดโมงครึ่ง
ไปถึงสองทุ่มครึ่งครับ แปด ค่ะ
ครึ่งก็คือแปดโมงเช้านะแปดโมงครึ่งนะครับเช้าคุณไปทานได้เลย
จนถึงกี่โมงนะสองทุ่ม โอ้โหนี่ สองทุ่มครึ่งครับ เปิดทุกวันครับ เปิดทุกวันเลยไหมคะ
ค่ะไม่มีวันหยุดเลยเปิดมาร้อยกว่าปีแล้วด้วย ครับ ไปก็ง่ายครับ ผมบอกอย่างหนึ่ง
ที่บอกว่าขายมาร้อยกว่าปีผมแอบถามแล้ววันหนึ่งขายเนี่ยเป็ดหมดกี่ตัว
หาเป็ดไม่ได้แล้วมั้งฮะ เป็ดบอกว่าเดินมาหน้าร้านกลับกลับกลับกลับกลับกลับหนีหมดเลย
คุณผู้ชมครับไปลองไปกินทานกันดูแถวบางรักหาไม่ยากหรอก